คุณผู้ชมครับมาติดตามประเด็นใหญ่ประเด็นดังประเด็นร้อนนะฮะ
ที่วันนี้ถ้าหยิบหนังสือพิมพ์ทุกฉบับดู
เป็นพาดหัวใหญ่ของทุกฉบับ

รวมถึงในไทยรัฐของเราด้วย
จับประธานอิตาเลียนฆ่าเสือดำกลางป่าทุ่งใหญ่
เปรมชัยกรณสูตรกับพวกอีกสาม
ยึดซากถูกถลกหนังหั่นเป็นชิ้น
เจอเก้าข้อหานักสารให้ประกันนะครับ
ก็รวบตัวบิ๊กบอสบริษัทชื่อดัง
เปรมชัยกรณสูตรประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทย

แล้วก็เป็นภาพของหนังเสือดำ
เจ้าหน้าที่ทำงานเต็มที่นะคดีนี้
ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กไหนก็ตาม
แล้วที่เป็นกระแสข่าวออกมา
ทำไมถึงเข้าป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตก

ไปตั้งแคมป์ในจุดที่เจ้าหน้าที่ไม่ให้ตั้ง
ไปล่าสัตว์ป่าไปถลกเสือดำ
เขาใช้คำว่าพรานบรรดาศักดิ์ นะฮะ
เรื่องนี้ดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นภาพนาทีที่นายเปรมชัยกรณสูตร

ก็คือนายยงโดดเคลืออายุ หกสิบห้า ปี
นางนาธีเรียมแสนอายุ สี่สิบสาม ปี
และนายธานีทุมมาศถูกจับกลุ่มขณะพากันไปตั้งแคมป์ล่าสัตว
ภายในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่
เรสวนหมู่สี่ตำบลชะแลอำเภอทองผาภูมิ

ถูกจับได้เมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เพราะว่าการจับกลุ่มครั้งนี้ในวันที่สี่กุมภาพันธ์นะ
เจ้าหน้าที่ไปพบว่าทั้งสี่คนมาตั้งเต็นท์ในจุดที่ห้ามตั้ง

ก่อนหน้านี้อนุญาตขอเข้ามาศึกษาเส้นทางเส้นทางทางธรรมชาติ

ว่าจะต้องเดินไปตรงนี้แล้วผ่านจุดนี้
แล้วก็ไปจุดนั้นต่อตั้งแคมป์ได้ตรงนี้เท่านั้น
แต่ทีนี้ไปตรวจพบว่าอ้าวออกนอกเส้นทาง

คือเจ้าสัวเปรมชัยพร้อมพวกเข้าป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
ไปเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์
แล้วก็ไปตั้งเต็นต์ในยามกลางคืนณจุดนี้
พอช่วงบ่ายของวันที่สี่กุมภาพันธ์
เจ้าหน้าที่เห็นแล้วล่ะมาตั้งเต็นต์ตรงนี้ไม่ได้
ตรงนี้เป็นจุดห้ามพักอาศัยมันคือนอกเส้นทาง

ดังนั้นก็เลยเข้าตรวจสอบ
แล้วก็จะเชิญออกจากพื้นที่ตรงนี้

เพราะว่าตอนแรกที่จะเข้ามาเขาบอกว่าเป็นเส้นทางที่เปิดให้นักท่องเที่ยว

ที่หน่วยที่คองมหาราชระยะทาง สามสิบ กิโลเมตร
แต่ทีนี้ออกเส้นทางออกนอกเส้นทาง

หลังจากนั้นนะฮะเจ้าหน้าที่อีกวันหนึ่งนะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบจุดที่เจ้าสัวเปรมชัยพร้อมพวกเนี่ย
เต็นต์ว่ามีอะไรที่ต้องตรวจยึดอีกหรือเปล่า
นอกจากตัวเต็นต์กลับไปพบสิ่งเหล่านี้นะครับ
พบปืนลูกกรวดติดลำกล้องหนึ่งกระบอก
ปืนไรเฟิลติดลำกล้องขนาดจุดสองสองมมอีกหนึ่งกระบอก
ปืนลูกซองแฝดเบอร์๒๐อีก๑กระบอก
เครื่องกระสุนปืนอีกเยอะเลย
แล้วก็มีกระสุนปืนจุดสองสองหัวทองแดงห้าสิบสามนัด
กระสุนปืนจุดสองสองหัวตะกัวอีกหกสิบเอ็ดนัด
แล้วก็เข็มขัดบรรจุกระสุนปืนน้ำมันล้างปืนอะไรต่างนานานะครับ
ตกใจแค่นี้ไม่พอว่ามีอาวุธเข้ามาในป่า

ไปพบซากเสือดำถูกชำแหละแล้ว หนึ่ง ตัวหนัก สิบจุดหก กิโลกรัม

ความยาวหัวถึงสะโพกแปดสิบสามเซนติเมตร
และหนังเสือดำที่ถูกชำแหละก็พบด้วยเหมือนกัน
หนึ่งผืนครับหนัก สองจุดหก กิโลกรัม
ความยาวหัวถึงหาง๑๔๘เซนติเมตร
ชิ้นส่วนของเสือดำถูกสับแยกร่างบรรจุในถุงดำ
อกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็พบซากไก่ฟ้าหลังเทาหนึ่งตัวนะครับ
ซึ่งสัตว์ป่าทั้งสองชนิดเป็นสัตว์ป่าประเภทสัตว์ป่าคุ้มครอง
ทั้งหมดนี้คือเขาชำแหละเสร็จแล้วเอาแยกแล้วก็ใส่ถุง
พอใส่ถุงเสร็จแล้วเอาใส่กระเป๋าอีกที
แล้วก็เอาไปยัดไว้ตามใต้พุ่มไม้ต่าง
เจ้าหน้าที่ตกใจเลยครับคุณ
ไหลออกมาเลยนะเพราะว่าเห็นซากสัตว์ป่าแบบนี้สัตว์ป่าคือชีวิต
ของพวกเขาเหมือนกันและเสือดำเนี่ยทางเจ้าหน้าที่บอกว่า
เหลือประมาณร้อยกว่าตัวร้อยนิด
ในพื้นป่าหายากเหลือเกินนะฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพทองผาภูมิต้องแจ้งข้อหานักทันที
เก้า ข้อหาต่อเจ้าสัวเปรมชัยและพวก
แก่ร่วมกันล่าสัตว์ป่าในเขตอนุรักษ์พันธ์สัตว์ป่า

ร่วมกันนำเครื่องมือสำหรับใช้ในการล่าสัตว์ป่า
หรือจับสัตว์หรืออาวุธใดเข้าไปในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

ความผิดต่อพระราชบัญญัติอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิด
ดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธปืน

นั่นก็คือคดีล่าสัตว์ป่า
ซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนี่เองนะครับ
ทางด้านของพลเอกประยุทธ์ว่ายังไงฮะ
ผลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะเมื่อวานนี้
ผู้สื่อข่าวก็ถามเรื่องเกี่ยวกับการทำงาน
แล้วก็มีการถามเรื่องนี้เพิ่มเติมด้วยนะคะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรียืนยันให้ดำเนินคดี
กับนายเปรมชัยตามกฎหมาย
เอาแบบตรงไปตรงมานายกรัฐมนตรียืนยันแบบนี้
บอกว่าไม่ว่าใครที่ทำผิดกฎหมายต้องถูกลงโทษ

ขณะเดียวกันขอให้รอผลการสอบสวนก่อนว่า
สรุปว่ามีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องหรือเปล่า

การที่กลุ่มเจ้าสัวเดินทางเข้าไปในป่า
มีเจ้าหน้าที่ของรัฐไฟเขียวหรือเปล่า

นายกรัฐมนตรีตอบว่ายังไง
นายกตอบแบบว่าเกิดอาการไม่พอใจขึ้นมาทันทีเลยนะ

ไม่ว่าใครก็ตามจะต้องถูกลงโทษ
ถ้าเป็นการพิจารณาคดีแล้วนะจำคำพูดผมไว้นะ
ต้องเข้ากระบวนวิธรรมแล้วเข้าสู่กระบวนการ

และนำเข้าสู่การพิจารณาและตัดสินโดยศาลกระบวนยุติธรรม
เพราะฉะนั้นผมจะไม่มีอำนาจไปก้าวล่วงอะไร
ตรงนี้ทุกเรื่อง นะเป็นเรื่องของกลไกนะครับ

จะมาอ้างผมอ้างใครเอื้อประโยชน์ใครไม่ได้ทั้งนั้น

ว่าอาจมีเจ้าชัดไฟเขียว อะไรอะไรคำถามอะไรตั้ง
มาได้ยังไง เออ ก็เป็นเรื่องของผู้กระทำความผิดเขาไม่รับ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่รัฐ ไม่เข้าใจคำถามแบบนี้ไม่สร้างสรรค์นะ
นายกรัฐมนตรีบอกแบบนี้
คำถามนี้ไม่สร้างสรรค์
มันจะมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องของเจ้าหน้าที่

เรื่องนี้ขอให้เข้าสู่กระบวนการสอบสวน
ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กไหนไม่ว่าใหญ่ยังไง

แต่ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการสอบสวนอยู่ดี
เราก็ไปถามเจ้ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าเสียใจค่ะ
สัตว์ป่าคุ้มครองถูกฆ่าตาย
ด้วยน้ำมือคนเพียงกลุ่มเดียว
ที่ขอเข้าไปในลักษณะของการเป็นนักท่องเที่ยว
ไปศึกษาเส้นทางทางธรรมชาติไปศึกษาธรรมชาติ
เจ้าหน้าที่ก็เลยไม่ได้ตรวจค้นรถยนต์แล้วก็อาวุธนะคะ
พร้อมยืนยันว่านายเปรมชัยไม่ได้เป็นแขกพิเศษ
ยืนยันยืนยันไม่ได้เป็นแขกพิเศษของเจ้าหน้าที่ในกรม
หรือว่าเป็นแขกพิเศษของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการตั้งเป้าบอกว่าเคยรับงานของกระทรวง
ฟังคำตอบนะคะของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ต้องทำเอาตัวอย่างไหมครับว่าถ้าทำผิดอย่างเงี้ยเราต้องลงโทษ

ตามกฎหมายที่คนไทยเนี่ยเท่าเทียมกันโดยกฎหมายทุกคน

แต่ตอนนี้เรายืนยันนะคะว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ของเรา ไม่ได้เป็นแขก วี ไอ พี ของ
ลองไปที่เดี๋ยวอธิบดีพานักข่าวไปเที่ยวตรงที่เกิดเหตุก็ได้ว่าเข้าได้ทุกคน
แล้วการเรื่องตรวจค้นถามว่าใครจะถือปืนนั่งเข้าไป
เขาก็ต้องเก็บเราถึงให้ตรวจทุกคันทุกคันซึ่งโดยปกติ
คนไปเที่ยวป่าจะเป็นคนรักธรรมชาติโดยพื้นฐาน
เมื่อกี้รัฐมนตรีพูดถึงเรื่องของอธิบดีใช่ไหม
ที่พูดอธิบดีก็คือทางด้านของอธิบดีกรมอุทยาน
นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่อาจจะเกี่ยวข้องในการให้อนุญาต
ก็เลยต้องถามทางนี้ฮะกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
นางสาวกาญจนานิตยะผอสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า
ถามว่าพอได้อนุญาตให้เจ้าสัวเปรมชัย
และพวกเข้าผืนป่ายังไง
ทางพอกาญจนาบอกว่าตนได้รับโทรศัพท์จากบุคคล
ระบุว่าเป็นผู้ประสานงานของนายเปรมชัยกรณสูตร

ซึ่งตนก็แจ้งให้ไปประสานกับทางสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ได้เลย

เพราะการขอเข้าพักกลางเต็นต์เพื่อศึกษาธรรมชาติ
ยืนยันว่าไม่ได้รู้จักกับนายเปรมชัยเป็นการส่วนตัว
ส่วนที่มีการระบุว่านายเปรมชัยเป็นแขกของตนเองนั้น
พอกาญจนานิตยะผอสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยาน
ยืนยันออกมาแบบนี้บอกว่าไม่เป็นความจริง
ต้องตอบว่านักท่องเที่ยวหรือผู้ที่ต้องการศึกษาธรรมชาติ

เป็นแขกของเจ้าหน้าที่ทุกคน
และต้องปฏิบัติตามระเบียบตามข้อกฎหมายทุกคน

ทำไมถึงไม่มีการตรวจค้นอาวุธ
ที่กลุ่มบุคคลดังกล่าวจะเข้าพื้นที่หรือเปล่า

พอนี่ตอบนะคะบอกว่ามีการสุ่มตรวจตามปกติ
แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าคนระดับนี้
กระทำการแบบนี้เพราะขอเข้าไปศึกษาธรรมชาติ
ซึ่งก็ปกติมีการตรวจสอบสิ่งที่นำเข้าไป
และสิ่งที่นำออกมาอยู่แล้ว
คือเข้าไปก็ต้องขออนุญาตออกมาขออนุญาตแบบไหน
ก็ต้องออกมาแบบนั้นนะครับแล้วก็บอกว่า
การที่ไม่ได้ตรวจรถหรือว่าแค่สุ่มตรวจ

พอบอกว่าเพราะเชื่อใจเหลือเกิน
มั่นเหลือเกินว่าทุกคนที่เข้าไปในป่า
เพื่อจะไปศึกษาธรรมชาติเป็นคนรักป่า

ออกแถลงการหน้าเพจสรุปหลักใหญ่ใจความได้ว่า
ป่าทุ่งใหญ่เป็นเขตมรดกโลกและผืนป่าสมบูรณ์
ซึ่งการที่ผู้ต้องหาเข้าไปในพื้นที่

บุคคลที่มีสถานภาพทางสังคม

แสดงให้เห็นถึงการไม่เคารพต่อกฎหมาย
และผลการอนุรักษ์ของสังคมไทย
และการที่นายเปรมชัยอ้างว่ารู้จักต่อ

นับเป็นการกระทำที่ปราศจากความละอายใจ

ขอชื่นชมและเป็นกำลังใจเจ้าหน้าที่
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนด้านตะวันตก
ที่กล้าโอ้โหมีความกล้าหาร
ในการเข้าไปจับกลุ่มผู้ต้องหาครั้งนี้นะครับ

และมีความกล้าหารเพราะให้เหตุผลแบบนี้
บอกว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในป่าน่ะ
มันไม่มีใครเห็นมันเคลียร์กันได้
อันนี้ใช้ความกล้าหารมาก

แม้ว่าจะเป็นบุคคลใหญ่บุคคลโตก่อเหตุก็ตาม

โดยนายศาสินเฉลิมลาประธานมูลนิธิสืบนะคะ

ยอมรับสิ่งที่ทำรับประทานกันในขณะที่ตั้งแคมป์
ชื่ออาหารคือซุปต้มยำหางเสือ
มีการยอมรับว่าทำกินกันจริงนะคะ
ขณะที่การตรวจสอบลายนิ้วมือบนปืนไรเฟิล
ก็ไปพบลายนิ้วมือของนายเปรมชัยอยู่ด้วย

แล้วก็พวกด้วยวงเงินประกันคนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท

เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจภูทรภาค๗
ก็เตรียมที่จะเข้าไปในพื้นที่เกิดเหตุ
ก็คือในเขตพื้นที่รักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน

ไปตรวจสอบหาหลักฐานประกอบสำนวนคดี
ให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
โอ้โหหลายคนก็ไปตรวจสอบทั้งประวัติของเจ้าสัวเปรมชัย
ทั้งอิตาเลียนไทยเพราะเมื่อวานหุ้นตก
แล้วก็ทางผู้บริหารของอิตาเลียนไทย
ก็ออกมาบอกว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้น
เป็นพฤติกรรมส่วนตัวไม่เกี่ยวกับทางอิตาเลียนไทย
แต่คนก็โอ้โหไปโยงซะว่าอิตาเลียนไทย
รับงานจากรัฐมากี่แสนล้านไม่กับโปรเจกต์ทั้งนั้น
รถไฟความเร็วสูงอะไรอย่างนี้นะครับ
ในช่วงค่ำที่ผ่านมาหลังจากสารให้ประกัน
ตัวนายเปรมชัยและพวกทางตำรวจนำตัวนายเปรมชัย
มาสอบปากคำเพิ่มเติมและเก็บหลักฐานเขม่าวดินปืน
โดยนายเปรมชัยได้ให้สัมภาษณ์ ว่าอย่างไร
เกี่ยวกับความว่าแก่ตายแก่จะตายอยู่แล้ว
แกจะตายอย่างไรนะฮะฟังเสียงของเจ้าสัวเปรมชัยเลยดีกว่า
ครั้งที่สองในชีวิต ครั้งแรกสี่สิบปีมาแล้ว ทำครั้งแรกเข้ามาทำอะไร มาทำเขื่อนเขาแหลมนี่ไงฮะ สี่สิบปีสามสิบกว่าปี แล้วแล้วครั้งนี้มีเป้าหมายมาเพื่ออะไรคะ มาพักผ่อน ไม่เคยมากันว่าจะแก่ตายแล้วขอมาสักเที่ยว
การขออนุญาตเข้าไปนี่ตัวเจ้าหน้าที่ของหน่วยหน่วยหน่วยในสถานที่เกิดเหตุก็ทราบดีว่า
คุณเปรมชัยได้มีการขออนุญาตแล้วก็ได้รับอนุญาต ถูกต้องฮะ
แต่ข่าวที่ออกมาทำไมเหมือนว่าเราไปนอกเส้นทางที่ได้รับอนุญาตครับ
ไม่ใช่นอกเส้นทางนะขณะที่ได้รับอนุญาตแล้วก็ในช่วงเดินทาง
เนื่องจากไม่ชำนาญทางแล้วก็มันมืดมืดก็เลยเห็นว่าจุดตรงนั้น พอมีแหล่งน้ำที่จะพักอาศัยได้
เพราะถ้าเดินทางต่อจะ ได้รับอันตรายเพราะลักษณะทางคดเคี้ยวแล้วก็ไม่ชำนาญไม่เคยมา

นี่แหละค่ะเจ้าสัวเปรมชัยสรุปแล้วปฏิเสธนะคะ
บอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการล่าเสือดำและสัตว์ป่าอื่นอย่างแน่นอน
ส่วนทางด้านของทนายก็บอกจุดที่ตั้งแคมป์เนี่ยไม่ได้เป็นการตั้งใจออกนอกพื้นที่
แต่ว่าไม่ชำนาญเส้นทางไงแล้วก็มืด
แล้วก็เลยมีความจำเป็นจะต้องตั้งแคมป์อยู่ที่บริเวณนั้น
เพราะมีแหล่งน้ำสามารถประทังชีวิตได้
ส่วนอีกบุคคลหนึ่งที่ได้รับเสียงชื่นชม
จากเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นก็คือเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปจับกลุ่ม
นายวิเชียนชินวงศ์เป็นหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่
เรสวนด้านตะวันตกเป็นผู้นำทีมเลยนะ
คำพูดของหัวหน้าวิเชียนที่ให้สัมภาษณ์และพูดออกมาบอกว่า
ผู้ต้องหาจะมีหน้าที่การงานใหญ่โตแค่ไหนไม่เกี่ยวกันผมไม่สน
กฎหมายไม่ได้บอกว่าใครใหญ่ใครไม่ใหญ่
ต้องบังคับใช้กฎหมายกันไปเหมือนกัน
โอ้โหเป็นคำพูดที่โดนใจเหลือเกิน
ส่วนจะพูดอะไรเพิ่มเติมเอาเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันนะคะ
สำหรับเสียงของหัวหน้าทีมท่านนี้ค่ะ
เราได้ทำงานนะครับตามหน้าที่รับผิดชอบ
โดยตรงไปตรงมาโดยชอบทำแล้วนะครับ
ผมมองว่ามันไม่มีสิ่งใดที่เราจะต้องมากังวลมาหนักใจนะครับ
ก็ วันข้างหน้าจะมีอะไรยังไงไหมเนี่ย

เพราะว่าการดูแลรักษาทรัพยากรป่าไม้
มันเป็นเรื่องที่ต้องไปกระทบ
กับ ผลประโยชน์ของใครบางคนนะครับ
ถ้าเจ้าที่ท้อถอย ถอดใจนะครับ
ทรัพยากรป่าไม้ก็คงจะ เหลืออยู่ได้ไม่เท่าไหร่นะครับ

ตามหน้าที่ที่ตัวเองจะต้องรับผิดชอบนะคะ

มันมีคลิปเสียงปริศนาออกมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะ
ระบุว่าเป็นข้อความการสนทนาต่อรองบางอย่าง
ในระหว่างที่เจ้าสัวเปรมชัยและผู้ต้องหาถูกควบคุมตัว
ฟังคลิปคลิปนี้หน่อยไหมน่าสนใจนะฮะ
มีอะไรแล้ว มีเทียนขออะไรได้ แล้วท่าน
คนจริงใจอะ ครับเดี๋ยวผมจะส่งลูกน้อง มันถูกไหม ทหารพม่าโอ้โหเท้า
แตะ ให้แบงค์อะ พอเห็นก็บอกคุยกับท่าน ผมมันทุกข์
ไปเลยนะร้อยกว่าคู่ อ่ารองเท้า ขาเนี่ยบูทแล้วก็แบบ แล้วก็ ชุด ชุดนี่ ใส่ แล้วก็วอ
ก่อนได้สามสิบเครื่อง อืม ทำธุรกิจเดียวกันก็ต้องเนาะ เปิดทางไว้ก่อน อ่า ขายรถขายรถมาก็รู้ ไม่นาน
มันมีทะเบียนอะ เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่มา
เอามาไม่ใช่เอามาป้องกันตัว

เจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบกันต่อนะฮะ
ว่าเป็นการพูดคุยเสียงใครกันแน่

แต่หลายคนที่ฟังเสียงก็ตีความกันไปแล้วแหละว่าเสียงใคร
เพราะว่าลักษณะของเสียงการพูดเนิบช้า
แล้วก็ไปเทียบกับเสียงสัมภาษณ์ของเจ้าสัวเปรมชัยนะครับ
แล้วก็ประโยคที่ว่าเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่มาคุย
ผู้ใหญ่ที่ไหนคุยก็ต้องตรวจสอบกันต่อ
กฎหมายมันมีช่องกฎหมายมีช่องอย่างไร
ที่ทำให้รอดพ้นต้องว่ากันต่อไปนะฮะ
มาตรวจสอบเรื่องของประชากรเสือในเมืองไทยกันหน่อยนะคะ
พูดถึงของเสือที่บอกว่าเป็นสัตว์ที่หายากเนี่ยนะคะ
จากคลิปที่เห็นเนี่ยเป็นคลิปที่ทางเจ้าหน้าที่
แล้วก็สถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งเขาไปตั้งกล้องไว้
เคยถ่ายไว้ได้ตอนนั้นนะที่พบเจ้าเสือดำตัวนี้โอ้โห
เป็นความดีใจของเจ้าหน้าที่
ทั้งหมดเลยบอกโอ้โหมีเสือดำอยู่ในป่าด้วย
เพราะเขาไม่คิดว่ามันจะยังอยู่
เพราะเอาโอกาสในการเกิดของเสือดำยากมาก
เสือดำนี่ต้องย้ำก่อนว่าเขาไม่ได้เป็นพันธุ์ของเขาที่เกิดมาเป็นเสือดำเลยนะคะ
คือเขาเป็นลูกของเสือดาวแล้วเขาจะเกิดจากเสือดาว
แล้วก็จะสี่ตัวอาจจะมีประมาณหนึ่งตัวที่ปรากฏออกมาเป็นเสือดำ
เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะหายากมากและไม่สามารถระบุได้ว่าเขาจะเกิดเมื่อไหร่
อะไรอย่างไรเพราะฉะนั้นการพบที่ผ่านมาเนี่ย
เห็นเขาเล่นกล้องอยู่เนี่ยเขาบอกดีใจมากเลย

พบน้อยที่สุดมีประมาณสิบห้าตัว
มาเป็นเสือดาวพบ๑๐๐ตัวถึง๑๓๐ตัว
เสือโครงประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ตัว

เสือดำตัวนี้พบที่อุ้มผางจังหวัดตากปีที่แล้วค่ะ

ข่าวนี้นอกจากในไทยจะให้ความสนใจแล้ว
เรื่องของทางบิ๊กอิตาเลียนไทยเข้าป่า
แล้วก็มีการล่าสัตว์ป่ามีการพกปืนพกอาวุธเข้าไป
แล้วก็พบซากของเสือดำเนี่ยนะฮะ
จบกันไปสำหรับข่าวใหญ่ประเด็นดังที่สุดในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์นะครับ